แต่คนจากต่างชาติเราไม่ค่อยได้เก็บบรรยากาศมาให้นะครับ

คุณวิริวิทเจริญเชื้อมีโอกาสดีนะครับได้พูดคุยกับทาง
ซอฟซี่บายาโนที่เดินทางมาที่กรุงเทพพอดี
เป็นนักเตะของพิศนุโลกนะครับต้นสังกัดของเขามาพักผ่อนที่กรุงเทพ

เขาร้องเพลงผู้ปิดทองหลังพระถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าอย่างไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ
เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ยอดไลค์นี่เพียบเลยนะครับแล้วที่สำคัญครับในคลิปเนี่ยตอนก่อนที่เขาจะร้องเนี่ย
เขาก็พูดอธิบายก่อนนะครับแล้วก็พูดออกมาประโยคนึงน่าสนใจมากนะครับ
เขาพูดว่าเขานั้นอาจจะร้องไม่ชัดแต่ขอให้เข้าใจก่อน
แล้วก็เขานั้นร้องด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ท่านครับ
ก็ประวัติของบายาโน่นะครับมาค้าแข้งในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้ก็ร่วมแปดปีแล้วแล้วก็บอกว่าทราบข่าวก่อนอันนี้ว่า
คนไทยรักในหลวงราชการที่เก้ามากนะครับแล้วเขาก็เริ่มจะรู้สึกผูกพันกับพระองค์
เพราะว่าแฟนสาวเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของในหลวงให้ฟังตลอดเลย
และจนวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
สวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวเขาทราบข่าวจากภรรยา
แล้วก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกับคนไทยทุกคน
ซึ่งเขาบอกว่ารู้สึกเศร้ามากเหมือนกับตัวเขาเองนั้นสูญเสียพ่อแท้ไปอีกหนึ่งคนครับ

ว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ ช่วยหลายๆคนที่เหมือนไม่อยู่แล้ว
เหมือนพ่อบายาโน่เคยเสียสองพัน
สิบสอง ปาโนก็เจ็บก็รู้สึกเหมือน
ส่วนจุดเริ่มต้นนะครับของการร้องเพลงนี้นะครับ
ซึ่งศิลปินก็คือพี่แอดคาราบาลนะครับเป็นคนร้องเพลงนี้ไว้
โน่บอกว่าเขาดูคลิปการร้องเพลงนี้ของเด็กคนหนึ่ง
แล้วก็ตัวเขาเองอยากจะร้องเพลงนี้บ้าง
เพราะมองว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์เสมือนเป็นผู้ปิดทองหลังพระจริง
ทรงห่วงใยประชาชนทุกพื้นที่เขาเองก็เข้าใจความหมายของเพลงนี้ด้วย
เพราะว่าแฟนสาวเป็นคนขยายความให้ฟังว่าแต่ละท่อนมีความหมายอย่างไร
แล้วก็ใช้เวลาในการฝึกกว่าจะร้องได้นานถึงสิบวันด้วยกันครับ
ก็ตอนที่ เด็กคนนั้นร้อง ให้ในหลวงเพราะว่าเป็นเพลงฮัตอัดคาราบาว
เด็กคนนั้นเอาไปลอง มันรู้สึก ร้องไห้
ก็เหมือน บาโนคิดว่าถ้าบาโนเอาลงเอาเพลงนี้ร้อง

โอเค คือเหมือนอยากให้คนไทยรู้ว่า
ไม่ใช่แค่คนไทยที่เสียใจเรื่องในหลวง ทั้งชาติด้วย
ก็ตัดสินใจ อยากลอง
ตัวเขายังเปิดเผยด้วยว่าในวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่เก้าวันที่ยี่สิบหก
ตุลาคมนี้ตัวเขานั้นจะเดินทางไปร่วมพิธีที่พระเมรุมาตรจำลองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เพื่อส่งพระองค์ท่านสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก็คนร้องไม่มีเพลงจะพยายามเพราะว่าบางครั้งยาก
แต่ ร้องเพราะว่ามันจากใจ
เมื่อมายุสิบเก้าพรรษาถวยไทยตัวลากลับบังคมทูล
ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงครานั้นยังไม่พอ
พระราชกรณียกิจ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยพันใดไม่ท้อ
ประเทศไทยมีวันนี้เนาะก็ใครละพระเจ้าแผ่นดิน
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน
กอไข่นอไข่ดวงใจไฟตะวิน เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
พระบาทสมเด็จพระ
ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศร
รามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทยศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน คุณผู้ชมครับและนี่คือซอฟซี่บายาโน นักฟุตบอลของเป็นชาวแคเมรูนของทีมพิษณุโลก เอฟ ซี โอ้โหชื่อนี้ต้องจำไว้เลยนะครับลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตไปดูเขาร้องเพลงคลิปของเขาเต็มๆว่าเป็นอย่างไรเพราะมากนะครับ ครับ ครับคือส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ต่างชาติที่พยายามจะร้องเพลงชาติไทยแล้วก็เพลง
สันเสริญพระบรมีในช่วงของก่อนการแข่งขันซึ่งจะเป็นสิ่งที่เขาผูกพันอยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้เป็นเพลงที่เขาอยากจะร้องจริงเขาต้องไปเสาะหาแล้วก็ไปฝึกจริงกว่าจะร้องได้นะครับ